รวบยกแก๊งอุ้มน้องฟลุ๊กคุมทำแผนซ้อมทรมาน
สุดท้ายแล้วเก้าคนที่เกี่ยวข้องในการอุ้มน้องฟลุ๊กโดนรวบหมดแล้วนะ
ปวดหัว คดีนี้เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ให้การกลับไปกลับมากลับมากลับไป

คือพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นแหละหนึ่ง นะฮะดูออก นะครับ เออ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องพฤติกรรมพฤติการเนี่ยมันมีถูกเปิดเผยมาเรื่อยนะครับ
ไปดูผังรายชื่อก่อนไหมผังรายชื่อผู้ต้องหาทั้งเก้าคนก่อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ค่อยไปกับเรา

คือกลุ่มของนายกิติพรบัวน้อยหรือว่าบังดีน

มีสี่คนที่ไปมีใครบ้างบางดีในเกมในแป๊ะและนางสาวน้ำ
อีกห้าคนอะอีกห้าคนเป็นกลุ่มจากเจ๊กล่องหรือว่านางสาวอนุสร
มีในมิกในเจมส์ในน้องและในนิวสุรชัย
ซึ่งคนนี้แหละนิวสุรชัยเสื้อฟ้าที่โดนยิงในที่เกิดเหตุ

เดี๋ยวฟังบางดีนพูดถึงในดิวคนนี้
ใช่เพราะเขาบอกเขาไม่รู้จักกันน่ะ

น้ำแข็งเดี๋ยวพี่จะดูค่ะ
ก็เดินมาด้วยกันเปล่าวะ นั่นแหละเสื้อ ฟ้าเนี่ย เออก็เดินมาด้วยกันหรือเปล่า เออ เกาะ กลุ่มกันมาเลย

นี่แหละทั้งหมดถูกจับตัวได้แล้วนะครับ

คนสำคัญที่สุดที่ถูกนำตัวมาสอบปากคำคือในดิน

คุมตัวบังดีนและในแป๊ะไปสอบปากคำ
หลังจากหนีไปอยู่ปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
ซึ่งระหว่างที่ตำรวจคุมตัวบังดีนมาสอบปากคำเนี่ย

เกี่ยวกับบัญชีม้าไหมบัญชีม้าน่ะ

แม่บังดินตอบว่ายังไงลองฟังหน่อยฮะ
ปล่อยตัวชั่วคราว จ้างใครจ้างมาค่ะ ไม่มีใครจ้างไม่มีใครจ้างพี่ไม่มีใครจ้างไม่มีใครจ้างครับไม่มีไม่มี

ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ว่ายังไงครับเจ๊กล่องบอกว่ายังไงเรื่องฟุกที่เราไปหาฟุกอะเจ๊กล่องบอกว่าไงครับ ไปหาฟุกคือยังไงครับฟุกอะไรเขาบอกเขาไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๊กล่องไม่เกี่ยวเจ๊กล่องไม่เกี่ยวใช่ครับกู้ยืมเงินทาง
อนไลน์ครับผมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ บัญชีม้าใช่ไหม
ชีม้ากู้ยืมเงินพี่ กู้ยืมเงิน ใครกู้ยืมเงินครับ
คนคนคนที่ผมไปหาเขาอะกู้
ยืมเงินครับพี่ ผมทำเงิน น้องเขากู้ถึงสามแสนเลยเหรอ
กู้ออนไลน์ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ ครับผม แล้วเขามาเกี่ยวไง

ล้ายกับเหมือนกับแอปพลิเคชันที่คนจีนมา
มาเข้ามาทำอะครับ แล้วทำไมเราถึงให้เขาเขายังเป็นเด็กอยู่เลยยังเป็นเยาวชนอยู่ทำไมเรากล้าให้เขากู้อะ ไม่ใครเอาเอา
เอาเท่าไหร่ผมเอาดอกอยู่แล้วไงพี่ เสียเสียเสีย
เสียดอกยังไงผมก็ผมผมผมผมได้ดอกยังไงผมผม

พี่ พี่พี่
เขาโกงเงินผมพี่คิดว่าเขาพูดตรงเหรอครับพี่
นี่ฮะก็พยายามจะชี้แจงในมุมของเขา
บางดีนอ้างว่าฟลุ๊กอะเด็กสิบหกเนี่ยนะ
เงินออนไลน์ไปสามแสนบาทแล้วไม่ยอมจ่ายคืน
ทำให้เขาโกรธแค้นก็เลยพาพวกมาอุ้มตัวไป
ส่วนที่ยิงในนิวเออเอออันนี้สงสัย
คุณผู้ชมสงสัยไหม ไอ้นิวเสื้อฟ้าเนี่ย ดู ดูก่อนค่ะ อ่า นี่นี่
ดูก่อน อันนี้อันนี้คือตอนที่มาเอาปืนจี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอางี้ดูตั้งแต่เดินมาดีกว่า อะมาเลย
เสื้อฟ้าอยู่ในกลุ่มไหม อยู่ในกลุ่มไหม อยู่ค่ะเนี่ยใช่
ดูแล้วเป็นพวกเดียวกันไหม เดินหัวไหล่จะชนบางดีนอยู่แล้ว ใช่ อ๋อ
โอ้โหแต่บางดีนบอกว่าไงรู้ไหม
ที่ยิงไปอะ เพราะไม่รู้ว่าในนิวเป็นใครว่ะ ฮะ เฮ้ย
แต่มันมีจังหวะที่บอกว่าในนิวเนี่ยเหมือนเลิกเสื้อให้ดูปืน
จะ ขู่ จะขู่ไอ้ฟุกเหมือนกัน เออ เนี่ยฮะนี่นี่นี่ เอ้ยกูมี ปืนด้วย เห็นว่ามี ปืนเออ ช็อตเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ร่วงเลย เออ เนี่ย นี่แหละครับ ร่วงเลย
หรือเพราะอย่างนี้พี่เบิร์ตบังดีนก็เลยเดินไปเลยพร้อมกับแก๊ง
เพราะเขาบอกว่าไม่รู้จักไง
เมื่อกี้เดินมาไหลจะชนกันนะน้ำแข็งนะนะคุณผู้ชมนะ

นั่นแหละครับคุณผู้ชมว่าไง เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปรอนะว่าคนเจ็บจะให้การยังไง
ต่อมาครับคุณผู้ชมตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปจำลองเหตุการณ์
ตอนที่บุกเข้าไปอุ้มฟลุ๊ก โดยรถที่ใช้ก่อเหตุมีสองคัน
อย่างที่นำเรียนไปฟอร์จูเนอร์กับมาสด้าบางดินกับพวกสี่คนนะนั่งมาในรถฟอร์จูเนอร์
บางดีเป็นคนขับส่วนรถมัสด้าเจ๊กล่องกับพวกห้าคน
นั่งรถมามีนายน้องเป็นคนขับเจ๊กล่องนั่งข้าง
พอไปถึงร้านซ่อมรถนะครับบางดีนก็อุ้มฟลุ๊กนะครับมาขึ้นฟอร์จูเนอร์
ให้ฟลุ๊กนั่งเบาะหลังโอ้แล้วทำเหมือนในหนังมาเฟียเลย
เอาถุงดำคลุมตลอดเส้นทางไม่ให้รู้ไม่เห็นว่าไปไหน
ส่วนรถมัสด้านะครับตอนแรกมากันห้าคนขากลับเหลือสี่
เพราะว่านิวเนี่ยนะฮะถูกทิ้งไว้ที่เกิดเหตุใช่ไหมที่เจ็บไปโดนยิงไปอะ
ซึ่งรถทั้งสองคันมุ่งหน้าตลาดไทย คาดว่าจะเอาตัวฟลุ๊กไปทำร้ายร่างกายที่นั่น
แล้วก็เอาตัวฟลุ๊กเนี่ยใส่ท้ายรถมาสด้า ที่เหลือเจ็ดคนแล้วก็นั่งอัดกันมานะฮะนั่งอัดกันมา
ส่วนฟอร์จูเนอร์ในแป๊ะเนี่ยขับไปคนเดียวนะครับ
ไปตามกันที่ถนนพัฒนาการ ยี่สิบสี่ หรือซอยพัฒนาการ ยี่สิบ
ซึ่งที่นั่นฟลุ๊กถูกบังคับ ให้กินยาอี แล้วก็ผสมวอดก้าเข้าไปอืม
น้องสลบครับแล้วหลังจากนั้นถึงเอาตัวไปทิ้งที่มอเตอร์เวย์ครับ
ยังไม่จบคุณผู้ชมข่าวนี้ยังไม่จบ
ทีนี้คำพูดมันไม่ตรงกันแล้วอะค่ะพอไม่ตรงกันแบบนี้
ว่าไอ้เงินนั้นเป็นเงินที่ไปกู้เงินมา

แต่ฝั่งทางคนเจ็บน้องฟุ๊กเอง

คุณผู้ชมเรื่องนี้ตำรวจนี่ก็ต้องกุมขมับหน่อยนึงนะคะ

ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
บอกว่าแม้ว่าทั้งฝั่งบังดีนฝั่งน้องฟุ๊กจะพูดไม่ตรงกัน
แต่ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการให้การภาคเศษ
แล้วก็รับบางอย่างแล้วก็ยังมีบางอย่างที่ปิดบังอยู่
ตำรวจบอกว่าเรื่อง นี้มันต้องสืบ ต่อนะ บันทึกปากคำทั้งหมด เพื่ออะไร
แต่ว่า ข้อมูล ที่ได้ มาเบื้อง ต้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เราก็ต้องมา ชั่งน้ำหนักพยาน อีกทีหนึ่ง
มันอาจจะเกี่ยวไหม ว่า บังดีน ที่เขาบอกว่าเป็นการกู้เงิน ผู้ต้องหา บอกยาอี
เพราะถ้าเกิดว่าบอกว่ากู้เงินโทษมันไม่หนักเท่า
ถ้าสมมุติเกิดไปบอกเป็นเรื่องบอกบัญชีม้า
ทีนี้บางคนก็อ้างว่าไม่รู้เรื่อง
ที่บังดีนไปอุ้มน้องฟลุ๊ก

ก็ไปด้วยกัน เห็นการ ทำร้าย ร่างกายลักษณะนั้น กับอาจ จะรวมถึ
แต่ไม่ตกใจไม่หนีไม่ห้ามเลยเหรอ
เดี๋ยวฟังรอง ผู้การภาค หนึ่งหน่อยค่ะ จะต้องปล่อยตัวถ้าถ้าเมาสลบอยู่ก็เอา

ไปยกรถมอเตอร์ไซค์ที่จะไปซื้อ
แต่มีอากับกิริยาทำร้ายร่างกายอยู่ด้วย
เห็นการคุมทุงไปซื้อมอไซค

อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ตำรวจรับฟังทั้งหมด

เชื่ออะไรมันก็ต้องมาชั่งน้ำหนักพยานหนึ่ง
เนี่ยค่ะบังดีนยอมรับนะ

แล้วน้องฟุ๊กไม่คืนเงินมันก็เลยกลายมาเป็นเหตุแบบนี้
เพราะว่าบังดีนไม่พูดเรื่องบัญชีม้าสักคำเลยนะคะ
แต่มีคนหนึ่งครับพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ดคุณผู้ชม

บังดีนบอกว่านับถือเจ๊กล่องเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่
กล่องยอมรับว่าเธอนี่แหละเป็นคนหาเด็กมาเปิดบัญชีม้า
มีค่าจ้างต่อบัญชีคือจะให้เดือนละห้าร้อย

เธอเป็นคนชวนฟลุ๊กมาเองนี่แหละแล้วก็ให้ฟลุ๊กเดือนละห้าร้อย ห้าร้อย
ชวนฟลุ๊กมาเปิดบัญชีเพื่อให้ลูกค้าโอนตังมาให้
แต่คุณผู้ชมบัญชีม้านี้จะเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่า
แม่ตำรวจบอกยังอยู่ระหว่างสอบสวนนะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะบังดีนมาฟอร์จูเนอร์
ถูกไหมแล้วก็เจ๊กล่องมาในรถมัสด้า
แล้วเมื่อกี้คือเจ๊กล่องบอกว่า
บังดีนนับถือเจ๊กล่องเป็นญาติผู้ใหญ่ใช่ไหม
แต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีความงุนงงอยู่นะ

เพราะว่าในนิวใช่ไหมเสื้อฟ้าน่ะนิวสุรชัยอะ
พ่อของนิวน่ะ มีเจ๊กล่องเป็นเมียใหม่
แปลว่าอะไร พ่อของนิวสุรชัย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนี้ยังไงนะ
พ่อของนิวสุรชัย คือสามีแล้วเจ๊กล่องเนี่ยเป็นภรรยาใหม่
แปลว่าอะไรเจ๊กล่องมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของนิวถูกป่ะ

ใช่ มันก็จะมีความ ชุนละมุนชุนละเกอยู่คุณผู้ชม
แล้วถามว่าตอนนี้อาการของฟุ๊กเป็นยังไง
ตอนนี้อาการฟุ๊กดีขึ้นแล้วนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็นำตัวฟุ๊กออกจากโรงพยาบาลลาดกระบังไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วตอนที่นำตัวออกมาไปชี้จุดเนี่ยนะโอ้โหนักข่าวรุมล้อมแล้วก็ถาม
ตะโกนถามตอนเอาตัวออกมาเนี่ยนะคะ
ถามว่าฟุ๊กครับฟุ๊กครับฟุ๊กเปิดบัญชีม้าไหม
กู้เงินมาไหมฟุ๊กคนบงการใช่บังดีนไหมพยายามตะโกนถาม

แล้วตำรวจเขาก็บอกก็บอกว่าเออแบบฟุ๊กไม่ตอบหรอก
แต่ฟุ๊กบอกกับตำรวจนะว่ารับเปิดบัญชีม้าให้สองบัญชี
เปิดมาแล้วสี่เดือนค่าจ้างต่อเดือนเนี่ยบัญชีละห้าร้อย แล้ว อืม
ถามว่าแล้วฟุ๊กได้ตังค์มาตลอดสี่เดือนที่เปิดบัญชีป่ะ
ฟุ๊กบอกเปล่าครับฟุ๊กได้ตังค์แค่เดือนเดียวเท่านั้น
แล้วปมการก่อเหตุครั้งนี้มันเป็นการทวงถามเงินในบัญชีม้าไง
ฟุ๊กโดนบังคับให้กินยาอีไปสามเม็ด
เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตบอกนะแล้วก็วอตก้าอีกขวดนึง

เพราะว่าตอนที่ทางฝั่งแก๊งบังดีนบังคับ
เพื่ออะไรหวังว่าให้กินยาอีกับวอตก้าจะกล่อมประสาท
ุ๊กจะได้รับสารภาพไงว่าเอาเงินทั้งหมดไปไว้ที่ไหน
แต่ทีนี้พอเห็นอาการฟุกแย่อาการฟุกหนักเนี่ย
พวกนั้นก็มองหน้ากันเฮ้ยจะต่อดีหรือว่าจะเอาไงดีวะ

แล้วถ้าเกิดว่าฟุกเมาสลบเนี่ย
คือเขาคิดว่าจะได้เอาตัวฟุ๊กไปทิ้งได้ง่ายนะคะ

นี่จนฟังมาถึงแล้วเล่าข่าววันนี้มาเราเล่าข่าวเรื่องนี้มากี่วันแล้วเนี่ยพี่เบิร์ต
คุณผู้ชม อย่า คิดอะไรมากนะครับ ฟังไปก่อนแล้วทดไว้ในใจ ไอ้พวกนี้มีคนโกหก ต่อ เนื่องเลยอะเออ ค่ะ
ใช่ มีหลายคนโกหกด้วยไม่ใช่มีคนโกหกคนเดียว
เหตุด้วยกันแต่ดันบอกว่าไม่รู้จักนิว แล้วนิวก็โดนยิงไปด้วย
แล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบ่นนะว่าเฮ้ยนำเสนอข่าวยังไงเมื่อวานน่ะเล่าไปอย่างนึง
วันนี้มาเล่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราเล่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เออ เราเสนอตามที่เขาเล่าที่ เขา โกหก เดี๋ยวรอตำรวจก่อนแล้วก็ พยานหลักฐานด้วย เออ
และเป็นที่น่าสงสัยว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรือเปล่า
แล้วจะเกี่ยวข้องกับในทุนที่อยู่บนสุดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่นะคุณผู้ชมตามไปเรื่อย